ปกติเวลาขับรถขับราอยู่บนท้องถนนแล้วเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมาเนี่ยหลายคนนึกถึงห้องน้ำปั๊มใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย อ่าถูกต้องฮะ
ต่อให้ปวดมากแค่ไหนจะเลี้ยวเข้าน้ำปั๊มทีคิดแล้วคิดอีกอะค่ะ คือห้องน้ำปั๊มเดี๋ยวนี้มันกลาย ทำไมฮะ
เป็นที่รวมของคน โรคจิตคนที่เข้าไปแอบดูผู้หญิงเข้าไปแอบดูผู้ชายในห้องน้ำ ล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งเข้าห้องน้ำปั๊มแล้วปรากฏว่าเอ๊ะไอ้
ห้องข้างเนี่ยมันเห็นเท้าแพลมเข้ามา มารองเท้าผู้ชายอะ รองเท้าผู้ชายแล้วพอก้มลงไปดูอะค่ะ อ๋อมีอีกแล้วเหรอ

กำลังช่วยตัวเองอยู่อะ

ใช่อยู่ในห้องน้ำหญิงที่เธอเข้าอยู่ข้างห้องเธอเลย
ตกใจมากก็เลยรีบวิ่งออกจากห้องน้ำไปหาเด็กปั๊มบอกให้รีบโทรแจ้งตำรวจ

คุณผู้ชมดูคลิปซะหน่อยแล้วกันค่ะ
พี่ไม่หัวเราะค่ะพี่เข้าห้องน้ำผู้หญิงไม่ได้เนี่ยห้องน้ำผู้หญิง

พี่มาทำอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ไม่เป็นไรไม่ได้

ห้องน้ำผู้หญิงได้ไงเนี่ยงงมากเลยเนี่ย

ก็คือตอนที่ผู้หญิงวิ่งออกมาแล้วก็ให้เรียกตำรวจเรียกอะไรมา
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้หนีไปไหนนะเขาก็ยังอยู่ในห้องน้ำหญิงเนี่ย
ยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วตามคำบอกเล่าของเจ้าของคลิป

เขาบอกว่า มากินน้ำเข้ามากินน้ำ ล้างหน้า
คือนายคนนี้ไม่ได้ไปข่มขืนอนาจารย์ถ่ายคลิปอะไรเขาก็จริง
แต่ตัวเองไปนั่งสำเร็จความไคร้ช่วยตัวเองอยู่ในห้องน้ำผู้หญิง

ซึ่งมันคือใครก็กลัวมันไม่ใช่ที่อะมันไม่ใช่เรื่องด้วย
คือเอาแค่ผู้ชายอยู่ในห้องน้ำหญิงมันก็ผิดแล้ว
แล้วนี่คุณยังมานั่งทำอะไรอุจจาสายตาอยู่ข้างห้องอะ
เขาเรียกคนมาช่วยถ่ายคลิปเอาไว้ตัวเองก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วก็เดินออกไป
ใช่ทีนี้จังหวะที่ตำรวจมาถึงเขาก็ยังอยู่นะ

ตำรวจเนี่ยก็บอกกับน้องเจ้าของคลิปบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เขามีอาการทางประสาท
เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเป็นคนเร่ร่อนแล้วก็ไม่มีญาติด้วย

เอาเรื่องไหมอะแต่ถ้าเอาเรื่องก็ลำบากยุ่งยากหน่อยนะ

บอกว่าแม่ตำรวจพูดมาสักขนาดนี้ก็ไม่เอาเรื่องก็ได้ค่ะ

เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งที่โรงพยาบาลพาไปรักษา

ทีนี้คนที่เห็นคลิปเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่า

เจ้าหน้าที่ไม่มีแนวทางในการจัดการที่มันชัดเจนเด็ดขาดกว่านี้เหรอ

บอกว่าเอายังไงดีลำบากหน่อยนะถ้าจะเอาเรื่องแล้วก็จบกันไปแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลแบบนี้เหรอ
แล้วจะรู้ไหมว่าโรงพยาบาลจะปล่อยเขาออกมาอีกเมื่อไหร่แล้วเขาจะทำแบบนี้อีกไหม

แล้วคราวหน้าเนี่ยมันจะแค่ช่วยตัวเองหรือมันจะข่มขืนคนอื่นหรือเปล่า
คือความจริงต้องแจ้งความต้องให้ตำรวจต้องให้เขาแจ้งความ

คือลำบากเนี่ยลำบากแน่เพราะว่าถ้าเขาแจ้งความแล้วตำรวจก็จะต้องไปติดตามหาญาติพ่อแม่พี่น้องเขา

อ่าเพราะว่าจะถ้าเกิดมีอาการทางจิตประสาทไง

คุณปล่อยให้เขาออกมาได้ยังไงทำไมคุณไม่ดูแลหรือก็ต้องไปตรวจสอบว่าเขามีอาการทางจิตประสาทไหมให้แพทย์มาร่วมตรวจสอบคือมันลำบากในแง่ของขั้นตอนต่างๆที่มันจะยุ่งยากวุ่นวายไม่ใช่คนทั่วไปก็แจ้งข้อหาปรับเลยจับเลย

ไม่ได้นะฮะเพราะไม่อย่างนั้นก็คือปล่อยเขาไปเขาก็จะเร่ร่อนไปเรื่อย แล้วก็คนอื่นก็จะลำบากอีกอะค่ะ อืมทีนี้ทีมข่าวเราติดต่อไปทางน้องเจ้าของคลิปด้วยนะคนที่เจอกับตัวนี่แหละน้องเล่าบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันย่านพุทธมณฑลสายสี่ ปกติแล้วเนี่ยน้องดูข่าว น้องบอกน้องก็เป็นคนระมัดระวังตัว ใช่ ครับ อืม
ในห้องน้ำอยู่แล้วแหละ ตอนที่เธอเข้าห้องน้ำอะอยู่ๆเธอได้ยินเสียงหัวเราะ ของผู้ชาย เธอก็เลยตกใจหันไปตามเสียงหัวเราะ แล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้กำลังอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยอยู่อะเธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปค่ะ อืม
ขวาอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ระแวงอยู่แล้วค่ะแล้วคือครั้งเนี้ยก็เลยก็เลยมองแล้วเห็นเป็นรองเท้าผู้ชายค่ะแล้วก็แบบมีคือเป็นผู้ชายค่ะก็มีแบบส้นเท้าดำๆนิดนึงอะไรเงี้ยหนูก็เลยผิดสังเกตว่าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วน่าจะเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นหนูเลย
หนูไม่กล้ามองเข้าไปข้างค่ะก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่าย
เราช่วยตัวเองอยู่หนูก็เลยรีบออกจากห้องน้ำค่ะแล้วก็ไปตะโกนให้คุณช่วย
พอหนูเดินออกมาปุ๊บหนูก็มีผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงค่ะมีผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงค่ะ
ก็คือเขาก็ยังนั่งอยู่ในห้องน้ำจนมีคนมีคนเริ่มมาแล้วค่ะที่ที่ปั๊ม
ก็เป็นผู้ชายเขาก็มาเขาก็มาดูเขาหนูก็เลยเรียกพี่พี่ออกมา
พี่ออกมาเขาก็ครับครับครับแล้วเขาก็เดินออกมาค่ะคือเขาไม่มี ปฏิกิริยาที่แบบจะหนี อืม
เอาเป็นว่าก็ฝากเตือนไปยังผู้หญิงที่ต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะละกัน
นะคะว่ายังไงก็ต้องระมัดระวังตัวเสมอมองซ้ายมองขวา
มองหน้ามองหลังมองบนมองล่างด้วยมองให้หมดเลยค่ะ
ให้ญาติให้เพื่อนให้แฟนเข้ามาเป็นเพื่อนไม่ก็ยืนเฝ้าข้างนอกก็ได้
ถ้าผิดสังเกตอะไรให้ตะโกนดังขอความช่วยเหลือเลย
บอกว่าโชคดีมากนะที่ผู้ชายคนนี้ไม่มีอาวุธหรือว่าเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอ
ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะเป็นยังไง